กรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษครับ
คือคนละเรื่องนะ คุณไปดูดีๆ

เฮ้ยคนละเรื่องเลย

ปกครองปกครองพิเศษครับ
อย่างนี้นะแล้วถามว่าแล้วจะยังไง

เพราะข้าราชการส่วนภูมิภาคจะถูกถ่ายโอนมายังท้องถิ่น
แล้วก็จะมีปลัดจังหวัดใช่ไหมอย่างที่
คุณสิทธาพูดปลัดจังหวัดก็จะทำหน้าที่ประสานงานกับ
ราชการส่วนกลางได้
อย่างนั้นเคลียร์กันตรงนี้นะฮะลูกๆหลานๆที่ดูทีวีนะฮะ

เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนะครับ

คนที่กินไข่ต้มหนึ่งซี่กับข้าวคลุกน้ำปลานะ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซัง

พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง

หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป